ส่วนที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ชาวบ้านอำเภอบางสะพาน
ตอนนี้เขาก็เร่งทำความสะอาดบ้านเรือนกันจากสิ่งสกปรกต่างที่เหลือมาจากน้ำท่วมค่ะ
ตอนนี้ในตัวเมืองบางสะพานเองก็เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแล้วถึงแม้ว่าจะยังไม่เต็มร้อยนะคะ
ไปติดตามรายงานจากคุณอารยาโพจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดมาจากอำเภอบางสะพานบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ

บางสะพานวันนี้นอกจากต้องเร่งฟื้นฟูแล้วนะคะกำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่นี่ค่ะ
ขณะที่ในตอนนี้เองนะคะในเขตเมืองอำเภอบางสะพานนั้นก็เร่งที่จะฉีดน้ำเพื่อที่จะล้างบ้านแล้วก็ล้างฝุ่นด้วยค่ะ
และนี่นะคะที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่จากทางอำเภอนะคะในการที่จะฉีดน้ำล้างถนนแล้วก็ล้างบ้าน
เนื่องจากว่าฝุ่นนั้นค่อนข้างเยอะมากนะคะจนกลายเป็นหมอกควันทั่วอำเภอบางสะพานนะคะ
และในบางจุดนั้นชาวบ้านก็ต้องบอกว่าต้องออกมาล้างบ้านกันอย่างทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณพี่ท่านนี้พี่สวัสดีค่ะนี่เราต้องใช้หน้ากากปิดอย่างนี้เลย
ค่ะฝุ่นทั้งวันเลยค่ะรถมันวิ่งทั้งวันค่ะรถวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ฝุ่นเยอะมากค่ะ
พอพอตรงนี้มันแห้งปั๊บก็เนี่ยอย่างนี้เหมือนกับฝุ่นกำลังขึ้นเลยอย่างนี้
กลางวันเราอาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่พอกลางคืนปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นแบบฝุ่น จางๆไปเลย ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ของนี่พอล้างแป๊บเดียว ก็จะเป็นฝุ่นหมดเลย ค่ะ
นี่ดีขึ้นเยอะแล้วนะเพราะว่าเขามาช่วยล้างช่วยทำอย่างนี้ค่ะดีคือดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
แน่นอนว่าโอเคเราต้องล้างบ้านทำนู่นทำนี่แหละพูดถึงสภาพจิตใจนิดนึงพี่
ค่ะก็คือเที่ยวนี้มาน่ากลัวเกินนับแต่ปกติคือตรงเนี้ยจะโดนทุกรอบ
แต่ทุกรอบอยู่แล้วก็คือเมื่อเดือนที่แล้วก็เพิ่งโดนไป
แต่ว่าก็โอเคว่าคนที่ว่าเขาเพิ่งเคยโดนใหม่
เขาก็จิตใจเขาก็ยังรับไม่ได้แต่เราเนี่ยเหมือนกับเราโอเค

อันนี้พี่ล้างของที่ขายใช่ไหมบ้านพี่เป็นร้านขายของของชาม
ใช่ค่ะก็ต้องมาเสียเวลาล้างกับของเล็กน้อย

ของกันได้เหมือนเดิมเพราะว่าของที่เสียแล้วก็เสียไป
แต่ว่าอยากจะให้กลับมาเหมือนสภาพเดิมแล้วก็แบบจะได้ขายของก็ได้

ไปดูข้างในบ้านกันหน่อยไหมพี่เนาะขออนุญาตลุกนะคะ
นี่ของโถล้างกัน

อย่างนี้คืออันนี้คือล้างแล้วนะ

ทำไปเรื่อยก็เดี๋ยวพอเผลอก็เอามาถูหน่อยนึงอะไรอย่างนี้
เราไปดูในบ้านกันค่ะ

ในบ้านตอนนี้นี่ก็ล้างแล้วใช่ไหมคะพี่
นี่คือนี่สภาพที่ล้างแล้วเนี่ย

คือ อ่าฮะ

หมดเลยเหมือนกันผ้าไม่เหลือเลย

เก็บของพี่นี่คือทิ้งไว้อย่างนี้ตอนน้ำท่วมป่ะหรือไม่

ก็คือเก็บแล้วแต่ว่าก็ไม่รอด

เพิ่งล้างพี่เพิ่งล้างเอามาตั้ง
นี่นะเพิ่งเอามาตั้งนะดูฝุ่นนะ ใช่มันก็ไปเป็นข้ามน้ำแล้วฝุ่นก็เกาะเลย มันจะเร็วมากฝุ่นจะเร็วมาก อ๋อ อ๋อ โอ้นี่ฝุ่นนะ
ล้างกันกี่รอบวันหนึ่งอะพี่ ก็ล้างไม่รู้ว่าเดี๋ยวก็เจอตรงนั้นเดี๋ยวก็

เจอตรงนี้ก็พอเดินเข้าไปแล้วเดี๋ยวก็เจออ้าว

บอกว่าตอนนี้หน้ากากอนามัยก็ขาดแคลนด้วย

วันนี้ก็มีรถที่เขาบริจาคเขาก็ให้มา
ค่ะก็มีพี่ทหารนำมาให้อย่างนี้ค่ะ

ค่ะ ก็อยากบอกอะไรกับคนไทยที่เขาห่วง ก็อยากให้ จิตอาสาเข้ามา ช่วยดูช่วยมาช่วยกันแบบฟื้นฟูล้างเมืองให้มันน่าอยู่เหมือนเดิมค่ะแค่นั้นเลย
ขั้นแรกเลยเนอะคือแบบว่าให้กลับมาทำมาหากินก็ได้ให้เหมือนเดิมอะค่ะ ค่ะ ค่ะสู้อยู่แล้วค่ะ ค่ะสู้ๆนะพี่ ค่ะ
บางสะพานนะคะนอกจากที่จะต้องได้รับการฟื้นฟูการล้างเมืองแล้วก็พลิกฟื้นให้กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิมแล้ว
กำลังใจถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของคนบางสะพานในตอนนี้นะคะจิตอาสาตอนนี้ก็สามารถที่จะเดินทางมาร่วมกันฟื้นฟูบางสะพานกันได้นะคะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อารยาโพจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน